ยายของน้องจีน่านะครับซึ่งมีตาเลี้ยงอยู่ด้วยเป็นสามีใหม่นะครับ
เพราะว่านายอาผะผู้ต้องหาบอกว่าพี่สาวของยายจีน่าจ้างเขาให้อุ้มเด็กไป
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ คือส่วนหนึ่งเจ้าหน้าที่ต้องการที่จะไปหาเรื่องของกางเกงขาสั้นสีชมพูด้วย
เพราะว่าวันที่เจอตัวน้องจีน่าที่กระท่อมน้องไม่ได้ใส่กางเกง แต่วันที่หายไปจากบ้านแม่ยืนยันว่าใส่กางเกงขาสั้นสีชมพู ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องไปดูว่าที่บ้านหลังนี้จะมีไหมผ้าขาวม้าหรือว่าผ้าขนหนูสีดำที่นายอาผะบอกว่าใช้มัดตัวเด็ก
ตอนที่จับขึ้นจักรยานยนต์แล้วก็ให้ซ้อนท้ายรถแล้วพาออกไปจากบ้านเนี่ยจะเจอไหม
จากการตรวจค้นเมื่อคืนนะครับเพราะนายอาผะเขาซัดทอดว่า พี่สาวของยายน้องจีน่าซึ่งอยู่บ้านหลังเนี้ยนะให้เขามาอุ้มไป
มีกล่องนมที่ดื่มแล้วมีซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขวดน้ำอัดลมขวดน้ำเปล่าด้วย เจ้าหน้าที่ก็เอาไปตรวจสอบนะฮะ
เพราะหลายอย่างมันอาจจะไปตรงกับจุดที่เจอที่กระท่อมก็ได้
เพราะเหมือนกับว่าเด็กไม่ได้ว่าโอ้โหถูกปล่อยทิ้งไว้คนเดียวตั้งหลายวันหลายคืนเหมือนกับมีคนคอยดูแลอยู่
บ้านหลังนี้มีคนอยู่สามคนนะครับคือยายน้องจีน่าชื่อนางนาคะ
สามีใหม่ชื่อนายสิทธิพงศ์เป็นตาเลี้ยงแล้วมีลูกชายของนายสิทธิพงศ์เป็นลูกติดมาอายุเจ็ดขวบ
หลักฐานเนี่ยเก็บอยู่สามชั่วโมงเมื่อคืนนี้แล้วตำรวจก็คุมตัวนายสิทธิพงศ์ นางนาคะด้วย
แล้วก็นายจบูสือที่เป็นลุงที่ไปเจอตัวน้องจีน่าที่กระท่อมเนี่ยไปสอบปากคำเมื่อคืน
วันนี้นายโจบุสือก็ถูกคุมตัวไปสอบปากคำอีกรอบหนึ่ง ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่าอยากให้คุณผู้ชมได้ไปเห็นบ้านของคุณยายของน้องจีน่าแล้วก็ที่มีตาเลี้ยงอยู่ที่บ้านหลังนั้นด้วยแล้วก็ตำรวจได้มีการนำหมายค้นไปตรวจค้นน่ะนะคะ
นี่ภาพบรรยากาศรอบบ้านของนายจจือหรือนายสิทธิพงศ์นะคะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตซอยในหมู่บ้านนะคะ
ฝั่งตรงข้ามถนนคอนกรีตก็จะเป็นป่ากระชายชาวบ้านบอกว่าเป็นป่ากระชายอะนะคะชาวบ้านบอกว่าคือป่ากระชายตรงเนี้ยมันจะห่างจากบ้านของนายจจือยี่สิบเมตร
ครับ แต่ก็เดินไปได้ บ้านของนายจจืออยู่ห่างจากบ้านของน้องจีน่าสองร้อยเมตรนี่นะคะลักษณะรอบๆก็จะเป็นป่าและบ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
บรรยากาศด้านในค่ะด้านในของบ้านก็เป็นบ้านไม้ยกสูงผนังบ้านมุงด้วยไม้ไผ่สาร รอบบ้านเป็นดินโคลน ครับ
ก็มีรองเท้าแตะสีดำของเด็กผู้หญิงอยู่คู่หนึ่ง มีรองเท้าแตะของทั้งผู้ชายผู้หญิง ซึ่งน่าจะเป็นของคนในบ้านนะคะ วางอยู่ด้วย ครับ นี่เครื่องซักผ้าใช่
ส่วนด้านในเนี่ยรองเท้าที่วางอยู่ด้านนอกเป็นแบบนี้นะคะ มีรองเท้าแตะ ของเด็กแล้วก็มีรองเท้าของผู้ชายและผู้หญิง แบบนี้ ส่วนในบ้านค่ะ ในบ้านจะแบ่งเป็นห้องโถงนะคะจะมีสองส่วน ส่วนแรกด้านหน้าก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็มีห้องซักรีดก็คือมีเครื่องซักผ้าค่ะ ครับ
พอเปิดประตูบ้านเข้าไปก็จะเห็นว่าก็จะมีเตาถ่านมีกาน้ำร้อนแก้วน้ำขวดน้ำอัดลมกล่องใส่ขนม ในห้องโถงห้องแรกก็มีเครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่งที่วางอยู่นะคะ
มีชั้นวางถ้วยจาน แล้วก็มีเครื่องฉีดยาฆ่าแมลง คือทีมข่าวของเราบอกว่าไปสำรวจดูกลางวันเนี่ยนะคะ ครับ
พื้นบ้านเนี่ยกวาดถูทำความสะอาดหมดเลยไม่มีเศษดินเศษโครนเลยคือต่างจากเมื่อคืนตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเก็บพยานหลักฐานแล้วก็ไปค้นบ้าน
คือเมื่อคืนกับวันนี้มันต่างกันมากก็เลยอยากจะไปดูอีกรอบนึงเพื่อที่จะเปรียบเทียบดูด้วยนะคะ
ใต้ถุนบ้านก็มีเศษขอนไม้แห้งมีกิ่งไม้มีของใช้ส่วนตัวใต้ถุนบ้านอาจจะมีของเยอะ วางอยู่เต็มเลย ทีมข่าวอยู่ที่บ้านของนายอาผะ
ครับ ก็บอกว่าน้องจูเนียค่ะพี่ของน้องจีน่าค่ะพี่ชายวัยสี่ขวบอะค่ะ เดินมาจากบ้าน อืม
ก็ไม่ไกลกันใช่ไหม มาคนเดียว บ้านใกล้ๆกันแหละ เนี่ยน้องชมพู่นักข่าวของเราก็คุยด้วยนะคะแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านของนายจจือตาเลี้ยงของน้องจีน่าค่ะ ครับ
จูเนียบอกกับน้องชมพู่ทีมข่าวของเราว่ารองเท้าแตะผมหายรองเท้าแตะผมหายไปครับคือหลังจากที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปเก็บพยานหลักฐานอ่ะนะคะเก็บรองเท้าแตะของเด็กไปด้วยครับน้องจูเนียบอกกับทีมข่าวว่าตัวน้องจูเนียเองกับน้องจีน่าเนี่ยเคยมาอยู่ที่บ้านนายจจือนะคะเคยมาอยู่บ้านหลังนี้แบบนอนค้างคืนก็เคยมาเที่ยว
เล่นก็มาแล้วมาบ่อยค่ะทีนี้ค่ะหลังจากที่พบตัวน้องจีน่าแล้วเนี่ยคือตอนเนี้ยพ่อกับแม่ของน้องจีน่าก็อยู่ดูแลน้องที่โรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่ครับล่าสุดตอนนี้น้องจูเนียพี่ชายวัยสี่ขวบก็ต้องอยู่ในความดูแลของน้าและยายนายจบูสือที่เป็นลุงเนี่ยก็ช่วยดูแลด้วยครับน้องจูเนียก็เลยบอกกับทีมข่าวสั้นว่าค
แล้วก็อยากจะให้น้องสาวก็คือน้องจีน่าหายไวๆทีมข่าวก็คุยเพิ่มนะคะได้คุยกับนางนาแลอายุยี่สิบแปดปีคือเมื่อคืนนี้ค่ะช่วงประมาณสักเกือบทุ่มหนึ่งตอนที่ตำรวจนำหมายค้นมาตรวจค้นบ้านของนายจจือตาเลี้ยงของน้องจีน่าเพื่อหาหลักฐานแล้วก็เอาไปตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ นางนาแลบอกว่าตกใจ คาดไม่ถึงว่าบ้านของนายจจือจะเป็นจุดที่ตำรวจ

เสียงที่ได้ยินวันนั้นน่ะ เป็นเสียงของใครเป็นเสียงของน้องจีน่าหรือเปล่า เพราะเสียงร้องไห้คือไม่ใช่เสียงของลูกเพื่อนบ้านที่อยู่แถวๆนี้ที่เธอคุ้นเคย แต่เธอก็ไม่แน่ใจเพราะเธอก็ไม่เคยได้ยินเสียงน้องจีน่าร้องไห้ พอตรวจค้นนะคะแล้วก็พยายามจะคลี่คลายการหายตัวไปของน้องจีน่าค่ะ นางนาแลคนนี้บอกว่าเอาจริงๆ
ว่าเสียงที่ได้ยินวันนั้นน่ะครับเสียงเด็กผู้หญิงร้องห้าครั้งเนี่ยมันมาจากบ้านของยายน้องจีน่าที่อยู่กับตาเลี้ยงของน้องจีน่าที่ตำรวจไปค้นหรือเปล่าแต่ตอนนั้นได้ยินนึกว่าเสียงอยู่ที่ป่าข้างข้างบ้านครับแต่พอค่อยค่อยหาหลักฐานค่อยตรวจค้นอะไรไปเนี่ยเธอก็เลยเริ่มเอกใจว่าเอ๊ะหรือจริงแล้วเสียงมาจากใน

นะคะในบ้านก็เลยอยู่รวมกันทั้งหมดสิบคนบ้านหลังเนี้ยคุยกับทีมข่าวของเราบอกว่าหลังจากที่น้องจีน่าหายตัวไปตกใจมากกังวลเรื่องของความปลอดภัยโดยเฉพาะลูกลูกของที่บ้านหลังเนี้ยค่ะครับเด็กที่อายุน้อยที่สุดในสองเดือนเองนะคะอ่าแล้วมีเด็กอยู่ตั้งเจ็ดคนแล้ววัยไล่เรียกกันกำลังซุก

คนในพื้นที่เขาได้มาแบบนี้เขาก็เลยกังวลว่าเอ๊ะจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยในหมู่บ้านให้ด้วยค่ะ รู้สึกว่ากวน
ไปไปข้างนอกนะลูกพันไปหมดแล้ว เพราะว่า ครับ เพราะว่ามันกลัวไงว่าเขารับพันตัว อืม ไปเลยเจ็ดคน
ของเจ้าหน้าที่เขามันดูแล ในหมู่บ้านนี่นะ ไม่ให้เด็กหายต่อ

บรรยากาศภายในหมู่บ้านห้วยฝักดาบวันนี้เนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตกันตามปกติแล้วนะคะ
หลังจากมีเรื่องวุ่นวายเรื่องของน้องจีน่าที่ช่วยกันตามหา
แล้วก็ตำรวจก็มาตรวจค้นแล้วก็มาหาหลักฐานมาคุยกับคนในพื้นที่
แต่วันนี้คุณชมพู่ทีมข่าวของเราบอกว่าก็ดูปกติแล้ว
เหมือนเขาก็ต้องเริ่มกลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติครับ
ชาวบ้านแต่ละหลังคาเรือนก็เข้าบ้านกันเร็วหน่อยเพราะเขาก็ยังกังวลเรื่องของความปลอดภัยเนาะ
เฉพาะเด็กเด็กลูกหลานอะไรแบบเนี้ยก็คือใช้ชีวิตปกติแต่ระวังมากกว่าปกติ
จะไม่ปล่อยเด็กเด็กออกมาวิ่งเล่นหรือว่าอยู่เพียงลำพังนะคะ
เขาก็กลัวว่ามันจะมีเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนเรื่องของน้องจีน่าอีก
ก็เหมือนกับว่าใช้ชีวิตได้แต่เป็นการใช้ชีวิตแบบ หวาดกลัวกลัวกันอยู่อะค่ะ
คือหายไปสักคนนี้หากันวุ่นเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
คือสภาพพื้นที่ต่างจังหวัดบ้านจะเป็นลักษณะคือเขาไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิด
ค่ะไม่ได้ล้อมรั้วนะฮะ แต่ก็อาจจะอยู่ใกล้กันหน่อยอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
บางทีเกิดอ้าวพ่อแม่ผู้ใหญ่ไม่อยู่ที่บ้านไปสวนไปไร่อย่างนี้
เด็กวิ่งกันอยู่หายไปนี่ยุ่งเลยเห็นไหม
ช่วงนี้ไม่กล้าเลยเข้าบ้านกันตั้งแต่ช่วงเย็นหัวค่ำอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับอ่าทีนี้ถ้าจะพูดถึงตัวตาเลี้ยงของน้องจีน่าเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นายจะจือหรือว่านายสิทธิพงศ์เนี่ยนะฮะ
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยด้วยนะครับ
หลังจากที่สพแม่แตงสอบปากคำเสร็จกลับมาที่บ้านตาเลี้ยงน้องจีน่าบอกกับเรานะครับ
บอกว่าเขายอมรับว่าเขาเครียดพอสมควร ตอนนี้กลายเป็นเหมือนกับผู้ต้องสงสัยในคดีของหลานสาวหายตัว
เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับกันทั้งบ้านเลยอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายตัวจริงให้ได้โดยเร็ว
ตัวเขาจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติเสียที ทีนี้ที่เขาตั้งข้อสังเกตกันว่าคืนวันนั้นน่ะ
ก่อนจะเจอตัวน้องจีน่ามีชาวบ้านได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่แถวสวนกระชาย
แล้วมาหากันก็ไม่เจอหรอกแต่สวนกระชายมันอยู่ห่างจากบ้านของเขาเนี่ย
ผมไม่เคยได้ยินเสียงร้องเลยนะไม่เคยได้ยินเสียงเด็กร้องเลย
และขอยืนยันได้ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของจีน่า
เครียดมากเลยไม่ไม่ได้นอนไม่ได้หลับเลยนะ ใช่ กดดันใช่ไหม กลัวไหมครับว่าจะ โดนหางเล่ไปด้วย อ่ากลัวไหม แล้วก็เราอย่างนี้เรา เราก็ ซื่อสัตย์แล้วเนาะ เรา บริสุทธิ์ใจ อืมเราบริสุทธิ์ ใจ
แล้วก็ให้ตุ เขาบาเลยเนี่ยแล้วก็เราก็ ไม่กลัวเนอะพูดพูดโตๆนั่นแหละ
ทีนี้ค่ะมาดูประเด็นทางคดีหน่อยนะคะพลตำรวจตรีสุวัสด์แสงนุ่มผู้บังคับการกองปราบ
ก็ให้ข้อมูลหลังจากมีการประชุมร่วมกับตำรวจชุดคลี่คลายคดีของน้องจีน่าเนี่ยค่ะ
คือกองปราบเข้ามาสนับสนุนการทำงานของตำรวจในท้องที่นะคะ
เพื่อให้เกิดความรอบครอบทั้งเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์

ประเด็นที่นายอาผะผู้ต้องหาให้ปากคำและซัดทอดว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง
รวมถึงการกลับไปกลับมาลวงเจ้าหน้าที่ของนายอาผะตลอดเวลา
ตรงนี้คือต้องตรวจสอบนะคะ
ว่าสิ่งที่นายอาผะผู้ต้องหาพูดทั้งหมดเนี่ย อันไหนมันคือเรื่องจริงบ้าง
และมีแนวโน้มที่จะสาวไปถึงคนที่อยู่เบื้องหลัง
หรือคนที่ร่วมก่อเหตุได้ไหม
แต่ประเด็นคือตำรวจก็ยังยืนยันว่าก่อเหตุคนเดียวไม่ได้แน่
แต่ยังไม่ขอพูดรายละเอียดเพิ่มเติมในตอนนี้ค่ะ

ทั้งนิติวิทยาศาสตร์ทั้งพยานบุคคลหรืออะไรแวดล้อมอะไรต่าง

ปัญหาที่ทำเป็นปัญหากับพนักงานสอบสวนตอนนี้ก็คือว่า
อาผะให้การกลับไปกลับมาแล้วก็ลวงอยู่ตลอดเวลา
ตรงนี้เนี่ยท่านผู้การดูแล้วเป็นยังไงฮะ
เราก็ตรวจสอบหมดครับนะคำพูดของเขาว่า
ไหนที่จะเป็นจริงมีอะไรรองรับที่เป็นไปได้ครับ

พอเขาต่อไปเขาเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็สามารถที่เปลี่ยนแปลงไปมาได้อยู่แล้ว
คือมันมีการคนตั้งข้อสังเกตว่าการน้องหายตัวไปอะไรแบบนี้
มันอาจจะเป็นหนึ่งในการตั้งมาแบบเหมือนเปิดรับบริจาคให้ให้แบบเหมือนสร้างความเอ็นดูให้กับครอบครัวนี้อะไรประมาณนี้มัน

เพราะในการสืบสวนเรายังไม่พบประเด็นพวกนี้ครับ

ดูเหมือนว่าตอนนี้ที่ชัดเจนเพียงสิ่งเดียวที่นายอาผะสารภาพก็คือเรื่องที่ว่าอุ้มตัวจีน่าไปจากบ้าน
เพราะว่าที่ตำรวจขอสารอนุมัติออกหมายจับไม่ใช่แค่คำรับสารภาพของนายอาผะนะครับ
แต่น้องจูเนียพี่ชายวัยสี่ขวบของน้องจีน่าที่อยู่หน้าบ้านด้วยกันในวันนั้น
ก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าเห็นอาผะนี่แหละเป็นคนอุ้มน้องจีน่าไปนะครับ
นายอาผะเองหลังจากที่ถูกคุมตัวได้ให้การซัดทอดว่ามีผู้ว่าจ้าง
ให้เขาเนี่ยลักพาตัวน้องจีน่าไปโอ้โหแล้วสัดทอดไว้หลายคน
หนึ่งในนั้นคนแรกเลยที่โดนเนี่ยคือนางสาวการซินีจตาอายุยี่สิบหกปี
เป็นลูกเลี้ยงของนายอาผะคนที่วันนี้มาเป็นล่ามแปลภาษาให้
แล้วก็ซัดทอดลูกเขยด้วยทั้งคู่อยู่ที่อำเภอแม่แตงบอกว่าลูกสาว
ที่เป็นลูกเลี้ยงกับลูกเขยสั่งให้เขาลักพาตัวเด็กไปให้
ก็คือน้องจีน่าแต่ทางลูกเลี้ยงเขาออกมาปฏิเสธแล้ว
พอเขารู้ข่าวเขารีบมาหาตำรวจเลยวันนั้นนะครับ
วันนี้มาช่วยเป็นล่ามให้ด้วย จากนั้นนายอาผะซัดทอดมาอีก
บอกอ๋อมันมีคนที่มาบงการผมเนี่ยอีกหลายคน
รวมทั้งนายจบูสือจลออายุสามสิบสองปีพี่ชายของแม่น้องจีน่าด้วย
คือซึ่งเขาอยู่ที่เชียงดาวนะแล้ววันนั้นเขามาหาเขาบอก
หมอดูที่เชียงดาวบอกเขาเขาก็เลยลองมาหาดู
ก็แยกไปคนละทางกับที่เจ้าหน้าที่ขึ้นไปที่ปากถ้ำแล้วไปเจอเด็ก
นายจบูสือเป็นหนึ่งในสามที่เจอเด็กในกระท่อมนะครับ
ที่สำคัญคือนายอาผะยังซัดทอดว่านอกจากจะบูสือแล้วเนี่ย
มีนางนาคาจูจลือด้วยเป็นพี่สาวของยายน้องจีน่า
ที่สวมเสื้อลายลายสีสายรุ้งเนี่ยครับ
เป็นหนึ่งในสามที่ขึ้นไปเจอน้องจีน่า
เนี่ยเขาบอกเนี่ยพวกนี้สั่งการเขาหมดเลย
นายอาผะอ้างว่านางนาคาจูซึ่งขณะนั้นอยู่ที่เชียงดาว

เขาก็เลยไปลักพาตัวน้องจีน่าออกจากหมู่บ้าน
แล้วนัดหมายนำเด็กไปส่งให้กับนางนาคาจูที่บริเวณปากถ้ำ
ต่อมานายอาผะให้การใหม่อีก
บอกไม่ได้เอาเด็กไปส่งให้นางนาคาจูที่ถ้ำ
แต่เอาไปส่งให้ที่ถนนเส้นหนึ่ง
พอตำรวจเค้นสอบอย่างหนัก อ้างอีกบอก

ว่ายังไงกันแน่ตำรวจพาไปหาที่ปากถ้ำก็ไม่เจอ
บอกไปวางสระน้ำอีกจนไปเจอที่กระท่อม
สุดท้ายตำรวจนำนางนาคาจูมาสอบปากคำนะครับ
แต่ว่าเธอยืนยันนะครับเธอบอกไม่เกี่ยวเลย
ขอปฏิเสธเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่านางนาคาจูเป็นพี่สาวของ
ยายน้องจีน่านะครับ เป็นชาวบ้านแก่น้อยตะบนเมืองนะอำเภอเชียงดาว
บ้านเดียวกับหมอดูหมอผีหรือว่าผู้นำทางจิตวิญญาณ
เป็นคนทำนายว่าน้องจีน่าถูกผู้ชายอุ้มไปทิ้งเอาไว้ที่ถ้ำ

นางนาคาจูออกจากหมู่บ้านแก่น้อยประมาณหนึ่งสัปดาห์
ก่อนที่น้องจีน่าจะหายตัวนะครับ
หลังจากที่ทะเลาะกับสามีแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบาย
เลยขอมาอยู่กับน้องสาวที่บ้านห้วยฝักดาบที่แม่แตง
น้องสาวก็คือยายของน้องจีน่า จะได้ให้น้องเนี่ยช่วยดูแลอะไรประมาณอย่างนี้
จากนั้นน้องจีน่าก็หายตัวไปในวันที่ห้ากันยายน
วันที่แปดกันยายนนางนาคาจูเป็นหนึ่งในสามที่ไปตามหาน้องจีน่าแล้วเจอที่กระท่อม
แต่นางนาคาจูจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าเป็นคนบงการอย่างที่นายอาผะผู้ต้องหาบอกหรือเปล่าเนี่ย

ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปว่าโอ้โห
นายอาผะซัดทอดเอาไว้หลายคน
หนึ่งในนั้นก็คือนางนาคาจูคือนางนาคาจูเนี่ยก็คือมีศักดิ์เป็นยายของน้องจีน่า ใช่ครับ
จริงแล้วก็เป็นพี่สาวของยายแท้ของน้องจีน่าค่ะ
แต่ประเด็นคือนางนาคาจูคนนี้ ตำรวจบอกว่าก็เพิ่งมาอยู่ที่บ้านห้วยฝักดาบ
ช่วงก่อนหน้าที่น้องจีน่าจะหายตัวไปไม่เท่าไหร่เองนะคะ เพิ่งมาอยู่ได้ไม่นาน ครับ
ปกติแล้วนางนาคาจูอยู่ที่บ้านแก่น้อยตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ก็คืออยู่ในพื้นที่เดียวกันกับนายจบูสือลุงของน้องจีน่าค่ะ
คือถ้าจะไล่ลำดับญาติ นางนาคาจู คือป้าของนายจบูสือ
นี่นะคะลำดับญาติแบบนี้ตามภาพที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ
สถานภาพของนางนาคาจูก็คือแต่งงานมีครอบครัวแล้วไม่มีลูก
อุปการะลูกชายคนโตของนายจบูสืออายุเจ็ดขวบอะค่ะ ก็รับไปดูแล
ก่อนที่น้องจีน่าจะหายตัวไปเนี่ยนางนาคาจูเข้ามาในหมู่บ้านห้วยฝักดาบวันที่สองกันยายน
หมายความว่าเข้าไปในพื้นที่ก่อนน้องจีน่าหายตัวไปสามวันเข้าไปวันที่สอง
น้องหายไปวันที่ห้ากันยายนสาเหตุที่ไปอยู่ในหมู่บ้านห้วยฝักดาบก็เพราะว่าทะเลาะกับสามีมาขออยู่กับน้องสาวก็คือคุณยายของน้องจีน่าค่ะ
มาขออยู่ชั่วคราว ส่วนนายจบูสือเพิ่งรู้ข่าวน้องจีน่าหายตัวไปก็เข้าไปในหมู่บ้านวันที่หกกันยายน
ซึ่งนายจบูสือที่เป็นลุงของน้องจีน่าเข้าไปในหมู่บ้านห้วยฝักดาบหลังน้องจีน่าหายตัวไปด้วยซ้ำ ครับ
หลังน้องหายตัวไปวันหนึ่งถึงจะเข้าไปในหมู่บ้านห้วยฝักดาบอันนี้คือข้อมูลที่ตำรวจให้มาแล้วประเด็นมันคือ
แล้วนายอาผะมาซัดทอดเขาได้ยังไงอืม
ปัญหาคือว่า คือเขาเข้ามาหลังจีน่าหายตัวก็จริงแต่ก็เข้ามาที่หมู่บ้านก่อนที่จะเจอตัวจีน่าใช่ไหมฮะ
อิดโรยหรือว่าอ่อนแรงจนแบบเหมือนกับถูกทิ้งเอาไว้คนเดียวสองวันสามวันอย่างเงี้ย
ระหว่างนี้จะมีใครเกี่ยวข้องบ้าง
ถ้ามันอยู่ในสมมุติฐานที่เชื่อได้ว่า
อาผะก็ถูกตำรวจคุมตัวตั้งแต่หกกันยา
แล้วอาผะจะไปเอาจีน่าไปทิ้งที่กระท่อมได้ยังไง
ไหนก็แล้วแต่ที่อาผะทิ้งเอาไว้มาที่กระท่อมเองไม่ได้เนี่ย ใครจะมีใครกี่คนกลุ่มคนไหนบ้างที่จะดูแลจีน่า
คือตำรวจใช้คำว่าผู้ร่วมขบวนการเลยนะคะอาจจะไม่ใช่แค่อีกคนเดียวด้วยซ้ำ
อาจจะมีหลายคนที่ร่วมขบวนการ
ก็เนี่ยเจ้าหน้าที่สันนิษฐานบอกวันที่ไปเจอน้องจีน่าเนี่ยเอาละหิวดูดนมนมถั่วเหลืองแลคตาซอยเนี่ย แต่ไม่ได้เจอในสภาพแบบที่
โอ้โหแบบ อยู่แบบไม่ไหวแล้วเรี่ยวแรงไม่มียุงกัดอะไรแบบเต็มตัวไปหมดอย่างนี้ไม่ใช่เลย แล้วก็ไม่ได้มีร่องรอยการขับถ่ายเลอะเทอะเปรอะเปื้อนอะไรด้วยนะคะเหมือนกับมีการดูแลน้องอะค่ะ เนี่ย
ก็เลยต้องไปไล่กัน โดยเฉพาะบ้านหรือจุดที่มีหลักฐานคล้ายกับที่กระท่อมที่เจอจีน่า ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราไปที่บ้านสรรปูเลยตำบลแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
นี่คือบ้านของนางสาวการซินีจตาอายุยี่สิบหกปี วันนี้เธอมาเป็นล่ามแปลภาษาให้กับเจ้าหน้าที่ตอนที่เอาตัวนายอาผะไปทำแผนไปชี้จุด
ซึ่งเธอคือลูกเลี้ยงของนายอาผะและคือคนแรกที่นายอาผะซัดทอดว่า
ลูกสาวที่เป็นลูกเลี้ยงผมกับลูกเขยเนี่ยสั่งให้ลักพาตัวน้องจีน่าไป
นี่ฮะเธอปฏิเสธตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ
วันนี้เราไปคุยกับเธอเธออยู่กับแม่แม่คือนางนาธีเป็นอดีตภรรยาของนายอาผะนะฮะ
เสื้อสีดำนี่คืออดีตภรรยาของนายอาผะ นางนาธีบอกว่าเธอกับนายอาผะเคยอยู่ด้วยกัน
เคยใช้ชีวิตด้วยกันเดิมนายอาผะก็อยู่ด้วยกันที่นี่นี่แหละ
บ้านหลังนี้ที่เราไปหาเนี่ยจนมีปัญหากันเธอกับลูกสาวเลยไล่นายอาผะออกจากบ้าน
ก็เลิกกันไปสักเดือนกว่าแล้ว แล้วนายอาผะพฤติกรรมก็คือชอบใช้ความรุนแรง
ชอบด่าชอบทำร้ายคนในครอบครัว นางนาธีบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง
นายอาผะขี่รถออกไปกินเหล้าตั้งแต่บ่ายจนถึงเย็น
พอเมากลับมาบ้านมาหาเรื่องเธอมีปากเสียงอย่างรุนแรง
นายอาผะถึงขั้นไปคว้ามีดมาจะไล่ฟันเธอเลยนะฮะ
ไล่ฟันเธอเลยเธอต้องวิ่งหนีรอบบ้านเพื่อเอาชีวิตรอด
ลูกสาวเธอเนี่ยมาเห็นแล้วก็ห้ามเอาไว้ทัน
ก็เลยตัดสินใจไล่นายอาผะออกจากบ้านไป
แล้วนายอาผะเนี่ยนางนาธีบอกว่าช่วงที่นายอาผะอยู่กับเธอเนี่ย
ครอบครัวรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย

มีนิสัยแบบไม่ชอบเด็กด้วยนะ

เพราะว่านางนาธีเขาก็มีลูกชายด้วยนะ

ลูกอัน โอ้เย่ป้าแช่เวงอาจจะให้อันนี้มาหาก็เว ลูกชายอัน ลา
ก็ดีวิก็เวยากมาหับ
แล้วก็ชี อืม ลูกลูกลูกชายอันลูกเบาเนี่ยค่ะ
ขนาดเขายังบะฮักเลย เวลาลูก ค่ะ เวลาลูกชายลูกเบานี่มามันไล่ปีบ้านค่ะ ยะกะเดวิเม
ส่วนประเด็นที่ว่าไปเจอกันลอนนมอยู่สองใบบนบ้านของนายอาผะนะครับ
ซึ่งตอนเจอตัวน้องจีน่าที่กระท่อม
ก็มีนมใส่ขวดน้ำอัดลมทิ้งเอาไว้ให้เด็กด้วย
เหมือนกับทิ้งเอาไว้ให้เด็กกินนะฮะซึ่งอาจจะ
เชื่อมโยงกับเรื่องของตัวคนร้ายเนี่ยนางนาธีบอกว่าตกใจนะครับแต่ยืนยันว่ากัลลอนนมเนี่ยเป็นกัลลอนของตัวเองนะครับ
ที่เอามาไว้ใส่น้ำเปล่ากินนะ ค่ะ
ที่ตรงที่ไปเจอนะครับ
ซึ่งแกลลอนที่พบในบ้านนายอภะ
เอามาจากบ้านที่สรรปูเลยนะ
ก่อนที่นายอาผะจะมีเมียใหม่ที่หมู่บ้านห้วยฝักดาบ
อันนี้เธอบอกเธอเอาไว้ใส่น้ำกินอยู่แล้ว

ยืนยันว่ากัลลอนนมเนี่ยมีมานานแล้ว

ตัวเธอหรือว่าลูกสาวไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวของน้องจีน่า

ถ้าหากกะลอนนมนั้นเป็นการซื้อมาเพื่อเอาไว้ให้น้องจีน่าดื่มกิน
ช่วงที่น้องจีน่าหายตัวไป นางนาธีบอกว่าก็ขอสาบแช่งเลยนะ
ถ้าเกิดเป็นจริงเนี่ยนะถ้าเธอโกหกปิดบังเนี่ย
แช่งตัวเองเลยให้มือเนี่ยเน่าเปื่อยไปเลย
ขวดนมแกลลอนอันนั้นแม่ว่าเอามาเหมือนแล้วค่ะ

นมไม่มีค่ะมีแต่เป็นมันมีแต่ขวดค่ะ

แม่อันใส่น้ำกินค่ะเมินแล้วค่ะ

อืม ถ้าเฮือ

อยากก็แช่งแช่งตัวเองอะค่ะ
ที่จะเอามาใส่นมให้จินน่าถ้าเป็นอย่างนั้นจินแช่งให้มือ แช่งเลยค่ะ คุณผู้ชมคะคือ
ลูกเลี้ยงของนายอาผะคนนี้นางสาวกาญซินีอายุยี่สิบหกปี
เขาบอกว่าคือตอนแรกก็กังวลใจนะคะที่อยู่ดีนายอาผะให้การซัดทอด
เขาก็เลยตัดสินใจแสดงความบริสุทธิ์ใจมาเจอตำรวจเลย
มาพบตำรวจเลยพอได้มาเจอตำรวจมาคุยกับตำรวจโล่งแล้ว
ตอนนี้ไม่กังวลใจแล้วและให้ข้อมูลเพิ่มด้วยค่ะ
บอกว่านายอาผะเนี่ยนะมีพฤติกรรมชอบเด็กผู้หญิง
เคยพูดกับลูกเลี้ยงว่าอยากจะขอลูกสาวไปเลี้ยง
แล้วก็จะพาไปเลี้ยงที่บ้านที่อยู่บนดอยตอนนั้นน่ะ
เลี้ยงคนนี้บอกว่าเธอไม่ยอมเพราะนายอาผะเป็นคนนอกครอบครัว
และมีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจ
ก็เลยไม่ยอมให้ลูกสาววัยสิบขวบไปไหนมาไหนด้วยด้วยซ้ำ
เพราะว่าไม่ค่อยไว้ใจในอาผะ
ส่วนประเด็นการอุ้มน้องจีน่าเนี่ยค่ะแล้วก็มีข้อมูลในลักษณะ
ที่ว่าทำเป็นขบวนการ มีการแบ่งเงิน
ผลประโยชน์แบ่งค่าตอบแทนกันเนี่ยนะ
ลูกเลี้ยงคนนี้บอกว่า ถ้าถามเธอนะความเห็นส่วนตัวของเธอนะ
นายอาผะน่าจะทำจริงน่าจะทำจริง
เพราะเคยอยากได้ลูกสาวเธอไปเลี้ยง
ถ้านายอาผะไม่ได้คิดจะเอาน้องจีน่าไปเลี้ยงเนี่ยนะ
ก็มองว่าน่าจะเป็นการอุ้มน้องจีน่าเพื่อแลกเงิน
คือนอกจากเรื่องเงินเนี่ยค่ะนิสัยใจคอของนายอาผะ
ลูกเลี้ยงคนนี้ก็บอกว่าโอ้โหเรื่องเงินคือเรื่องใหญ่มากสำหรับนายอาผะเลยนะ
ไม่เคยให้ใครยืมเงินเลยคือใช้คำว่างกอะ
ไม่ยอมให้ใครยืมเงินเลยงกมาก
คนในครอบครัวยังไม่ให้เลยไม่ยอมให้เลย
ส่วนมากน้องก็ไม่ให้ลูกไปไหนไปไหนกับอันพาอยู่แล้วค่ะ
เพราะอะไรทำไมถึงรู้สึกว่าไม่อยากให้เด็กไปกับอาผะ
มันไม่รู้ค่ะเวลามันกินค่ะมันกินเหล้าแล้วมันไม่เหมือนใครค่ะ

มันเคยบอกไหมว่าทำไมถึงชอบเด็กผู้หญิง
มันไม่บอกค่ะแต่มันขอลูกสาวน้องไปเลี้ยงอยู่นะคะ

การที่เขาอุ้มน้องจีน่าไปเขาน่าจะอยากได้ลูกไปเลี้ยงด้วย
ค่ะน่าจะอย่างนั้นค่ะ น่าจะเขา
เขาน่าจะอยากได้ลูกสาวค่ะ
เขาชอบมาหาลูกสาวชอบ
เวลาเขาพามาแบบนี้ค่ะเขาน่าชอบซื้อขนมซื้อนมมาฝากลูกค่ะ
ความคืบหน้าต่างเนี่ยรอขยายผลเพิ่มเติมพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะฮะ นะคะ